การแถลงผลงานรัฐบาลคอสชในรอบสองปีในวันนี้
ก็เป็นไปตามที่หลายฝ่ายคาดการณ์เอาไว้นะครับ
โดยรัฐบาลได้ชูผลงานด้านความมั่นคง และก็การปราบคอร์รัปชัน
โดยพลเอกประวิทย์วงสุวรรณยืนยันนะครับว่า
ปัญหาความไม่สงบในพื้นที่ สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้ลดลงไปร้อย
ขณะที่พลเอกประยุจันทร์โอชานายกรัฐมนตรีก็ยืนยันว่า
ผลงานในรอบ สอง ปีดีขึ้นเป็นลำดับต่างชาติมองไทย
แก้ปัญหาทุจริตคอรัปชันดีขึ้นนะครับ
โดยนายกรัฐมนตรีระบุว่าการทำงานของรัฐบาลในช่วงที่ผ่านมา
มีผลงานที่ดีขึ้นโดยเฉพาะด้านความมั่นคงของประเทศ
ที่อยู่ในอันดับที่ ยี่สิบห้า จากอันดับที่ ห้าสิบ
ถือว่าดีที่สุดและมีความโปร่งใสในรอบ สิบ ปี
รัฐบาลแก้ปัญหาความแตกแยกการแบ่งฝักฝ่ายลดน้อยลง
สถานการณ์ในพื้นที่ชายแดนใต้ได้เน้นการพูดคุย
และแก้ไขปัญหาด้วยสันติวิธี
พร้อมกันนี้รัฐบาลมีแผนการทำงานทั้งในระยะสั้นระยะกลางและระยะยาว
รวมไปถึงวางแนวทางสำหรับอนาคต
เช่นการวางระบบรางการบริหารจัดการน้ำ
และการปฏิรูปในด้านต่างๆ
ส่วนการใช้อำนาจพิเศษก็เพื่อให้เกิดความสงบเรียบร้อย
แต่ก็ยังมีผู้ไม่หวังดีบิดเบือนให้เกิดความแตกแยก
โดยอ้างประชาธิปไตยจึงขอให้ประชาชนอย่าหลงเชื่อ
ขณะที่พลเอกประวิทย์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
กล่าวว่าในช่วงสองปีที่ผ่านมาได้เข้าแก้ปัญหาความมั่นคงในทุกมิติ
โดยปัญหาความไม่สงบในพื้นที่ สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้
ลดลงถึงร้อยละหกสิบและสามารถสืบสวนคดีวางระเบิด
ในช่วงวันที่ สิบเอ็ด ถึง สิบสอง สิงหาคมที่ผ่านมา
จับกลุ่มผู้ต้องหาไปแล้ว สอง คน ออกหมายจับอีก หก คน
โดยผู้กระทำความผิดเป็นคนในพื้นที่ สาม จังหวัดชายแดนใต้
แต่ไม่เกี่ยวข้องกับการขยายพื้นที่
หรือว่าเชื่อมโยงกับกลุ่มผู้ก่อเหตุรุนแรงในพื้นที่ สาม จังหวัด
ในขณะที่นายวิศนุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีกล่าวว่า
ตั้งแต่เดือนกันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ถึงกันยายน สองพันห้า
ออกกฎหมายทั้งหมด หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด ฉบับ
รวมทั้งการใช้มาตรา สี่สิบสี่ แก้ปัญหา
เพราะคือเครื่องมือที่ใช้ขับเคลื่อนประเทศ
จากนั้น สอง ปีที่คสชเข้ามาได้แก้ปัญหาไปแล้วจำนวนมาก
เช่นปัญหาความเหลื่อมล้ำอุปสรรคในการเข้าถึงกระบวนการยุติธรรม
และการแก้ปัญหาทุจริตคอรัปชัน
ซึ่งจะตั้งสารอาญาทุจริตและประพฤติมิชอบ
ในวันที่ หนึ่ง ตุลาคมนี้ครับ